อะไรที่ช่วยเหลือเขาจะไปเก็บศพไปช่วยนู่นไปนี่นั่นแหละนะฮะ
วันนี้พี่บินก็เอาเงินไปเคาะตามบ้าน
เพราะว่าหลานเขาไม่ได้กินนมมาหลายวันแล้ว

เขาบอกเมื่อก่อนเขาออกไปขายลูกชิ้นหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะได้เงินถูกต้องไหมเขาออกไปค้าขายในแต่ละวัน

มันปิดมาหลายวันเขาไม่มีเงินรายได้มาหลายวันแล้วอะไรอย่างนี้

ไม่มีรูปที่ดีกว่านี้ของบินแล้วเหรอ
พี่บินก็ต้องโกนหนวดโกนเขาไงพี่ต้องไปบอกเขาอะ
นี่คือ ผมเคยบอกเขาแล้ว
บอกพี่บินโกนหนวดโกนเขา บอกให้โกนเขาบอกตอนนี้เขาอยาก
คนเราก็ชอบมีคำถามว่าเอาเงินมาจากไหน
แจ้งว่าหลายคนสงสัยว่าผมเอาเงินมาจากไหน
ช่วงที่ไปช่วยน้ำท่วมอุบลผมได้งานพรีเซนเตอร์ห้าถึงหกตัว
นะ เออเขาพรีเซนเตอร์เยอะ ว่า
พรีเซนเตอร์ห้าก็มีทั้งรถรถอะไรเต็มไปหมดนะ

แต่ผมจ่ายภาษีตรงอยู่แล้วนะฮะ

เก็บสิเธอ

เก็บสิถามได้หนุ่ม
แต่พี่บินเขาบอกเขาต้องคืนให้กับสังคม
เพราะผมเนี่ยไม่ควรจะได้รับเอาไว้โอ้

วันดีคืนนี้ก็ไปใส่ชุดขาวอยู่วัดลูกทุ่งเศรษฐีไง

ตกใจไปถึงเสร็จเห็นบินบรือฤทธิ์นั่งสวดมนต์อยู่

มดดำพาผมไปสักไง

แล้วหนูเจอหนูสองคนพี่คิดว่าจะสวดมนต์จบไหมล่ะ

ถ้างั้นก็ได้เงินเป็นสิบสิบล้านเขาก็มาแจกก็ถูกแล้ว

ก็นั่นคือพี่บินแต่ถ้าเป็นเราสองคนละหนุ่ม
คุณจะถามว่าผมสิตัวคุณเองก่อน
ฉันเก็บฉันเก็บ ฉันเก็บ

คุณจะให้พ่อคุณช่วยคนเดียวไม่ได้คุณต้องช่วยประชาชนด้วย นะฮะ

เขาบอกว่าผมไม่ควรจะได้รับเอาไว้
เนื่องจากเป็นเงินเดือนจากการเป็นพรีเซนเตอร์
ที่ได้ไปตอนไปช่วยน้ำท่วมนั่นแหละนะฮะ

ไม่ต้องกลัวมันเป็นเงินส่วนตัวของผม
ผมจะคืนกลับให้กับพี่น้อง

และไม่ได้ทำเพื่อหักหน้าใคร

หรือยังไง ก็บางทีไม่ ผมถามก็ไม่ได้
บางคำถามมันก็ต้องใช้สมองไหม

ผมไม่ทำเพราะไม่อยากหาเรื่องเข้าตัวเอง

บางคนปารีนามาพูดว่าอย่างนี้นะปารีนา

มันมีข่าวออกมาใช่ไหม คุณปรินาไปบอกว่าอะไรนะ เอ๋เอ๋เอ๋ยังไงเอ๋ทำอะไร

ไปไปอะไรนะเหมือนแบบบริจาคเกินหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อืมนี่ไงแต่เขา
เขาไม่ได้หักหน้าใครผมไม่อยากทำอย่างนี้เพราะไม่อยากหาเรื่องเข้าตัวเอง
บางคนก็เข้าใจไม่เข้าใจหาว่าผมหาผลประโยชน์เหมือนตอนน้ำท่วม
เขายืนยันคุณหนุ่มยืนยันทุกบาททุกสตังค์ไม่เคยเอาเข้าพกเข้าห่อ
ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจยกเว้นมีเศรษฐีมหาเศรษฐี
บอกว่าจะให้เงินนะฮะผมก็จะไปรับถึงที่เลยเขาว่าอย่างนั้น

ผมเคยถามบอกพี่ถามจริงว่าพี่ทำหนังอะไรของพี่วะ

ไอ้อะไรนะ วีนาเด็กอะ วีนาปลาอะไร
เออแข่งรักบี้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นหนังเฉพาะอะเฉพาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย

แต่พี่ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตังค์อยู่แล้วพี่ก็เห็นอยู่อะไรเงี้ย
บอกไม่พี่อยากทำแล้วมันเป็นตังค์ของพี่เอง
พี่อยากทำอะไรให้สังคมเห็นบ้างว่าเออมันมีคนที่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

เอาง่ายวันดีคืนดีอะเอาเด็กไปนู่นอะเด็กขนเด็กไปเมื่อก่อนไปถ่ายหนังพุทธคยา
ถามอ้าวพี่พี่เงินมันเหลือเหรอเอาหนังมาทำเป็นหนังธรรมะหนังเอาเด็กไปอยู่พุทธคยาที่อินเดีย
ถามทำไมถ้าพี่ไม่พามาแล้วเด็กพวกนี้มันจะเห็นไหมพุทธคยาเป็นยังไง
เขาบอกว่าคือตอนนี้คนไม่ไปทำบุญกันแล้ว

เขาก็อยากจะทำหนังให้แบบเห็นว่าเด็กปลูกฝังเด็กว่าเด็กต้องรู้จัก
แบบบุญคุณโทษรู้จักวัดรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปคิดแบบนั้นนะเขาไม่เอาเงิน
ถ้าพูดเรื่องเงินหนุ่มก็ทำได้นะแบบนี้
ฮะ อะไร เออ มีไม่น้อยกว่าพี่บินเขา
ช่ไงก็ โหพี่บินก็พ่อพระ นี่มันใช่ เราล่ะ
พ่อแพะ พ่อแพะเนี่ย เออทำได้เท่าที่ทำของผมอะ อืม
แต่ไม่ใช่จะไม่ทำได้เท่าที่เราทำแต่ของพี่บินนี่เขาเขาทุ่มเท
อย่าไปเดือดร้อนใครแต่พี่บินก็ทุ่มเทไปแล้ว
แค่ไปวัดแล้วเราจะไปสักแต่เขาไปสวดมนต์ก็รู้แล้วใช่ไหม
ไม่มดดำ ไปนี่นะ พระแทนที่จะจำวัดนะ
มดดำไปนี่โอ้โหพระปวดหัว ไม่ต้องนอนตีห้าออกบิณฑบาตเลย ทำไม
อยู่กับมดดำทั้งคืนจุดเทียนโอ้ยไหว้สวด แล้วหนุ่มไปไหม
ไปแป๊บเดียว เออ หนุ่ม เอาละละ ฝนตกฟ้าร้องพายุเข้า
รถเสียอยู่บน ทางด่วน ก็ ต้องไป เคย ไปสักด้วยกันอะ สักแล้วยังไงลูก
ไปกันสองคนขับไปเข้าป่าอีกนิดนึงกูว่าต้องโดนจี้อะหนุ่มกลับมา
ไม่กลับสิเรามาถึงตรงนี้อู้ศักดิ์เสร็จปุ๊บเช้ามาป่วยไข้